จะทุกข์
จะจนสักแค่ไหน
จะขอทนไป บ่ยัน
จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม

ก็จบลงไปอย่างสวยงาม

นะครับสมบูรณ์แบบที่สุดเลย
ระหว่างที่เราฟังคุณพี่สุนารีนะร้องเพลงนี้
ก็แอบมองคุณยายเฮียงคุณยายเฮียงก็ร้องได้เนอะ
ก็แสดงว่าเป็นศิลปินที่ชื่นชอบใช่ไหมคะคุณยาย

ร้องให้ฟังสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะเนี่ย
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม
ที่หลานเติบโตเพราะพร แม่ย่า โอ้โห

ดีใจนะเห็นคุณยายมีรอยยิ้มนะคุณยายนะ
แต่เดี๋ยวหลังจากคำเฉลยจะยิ้มกว้างกว่านี้อีก
เพราะมั่นใจเหลือเกินว่าร้องถูกแน่นอนมั่นใจครับ
เอาละครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณสุนารีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ของคุณยายค่ะคุณสุนารีร้องได้แบบนี้
รับราคา สองหมื่นบาท จากเพลงเก่งของคุณสู่เองนะครับกลับ

คุณยายเฮียง
มุตินะคะถ้าเรื่องหนี้

ทำยังไงกับเรื่องนี้ ยังเลยค่ะ

อาศัย น้องแป้

ค่ะ คิดถึงค่ะ คิดถึงแม่ไหม ณวันที่แม่หายไปแป้งจำความได้ไหมคะตอนนั้นอายุเท่าไหร่

ยังจำความรู้สึกครั้งนั้นได้ไหมคะ ได้ค่ะ
น้องรู้สึกยังไงมั่ง แม่หายไปสามปี ตกใจค่ะ
หนูยังหวังไหมลูกว่าจะเจอแม่หนูยังหวังไหมลูก ยังหวังค่ะ
มกอดของแม่ครั้งสุดท้ายที่หนูได้กอดกับแม่ วันไหนลูก
แม่กลับมาหาหนูที่บ้านช่วงเทศกาลใช่ไหม ค่ะ
แป้งเศร้าไหมพี่เป๊กถาม เศร้าค่ะ

มาอยู่ตรงนี้ บางทีเราอาจจะลืมเลือนไปแล้วเพราะว่ามันนาน
ให้กอดพี่สุทีนึงเอาไหม กอดค่ะ

แป้งต้องเข้มแข็งนะลูกนะเพราะว่ามีคุณ คุณตาคุณยายที่แป้งโตขึ้น

เรารักเราคิดถึงเรามีความหวังกับการที่ รอวันว่าแม่จะกลับมา
เราก็หวังไปแต่สิ่งที่เราจะต้องทำแต่ละวันก็คือ
เราต้องตั้งใจเรียน เรียนให้ดีเรียนให้เก่ง
เพื่อที่จะต้องไม่ลำบากเหมือนเหมือนกับที่แม่เราลำบากต้องไปทำงานโรงงาน
หนูต้องปฏิวัติตัวเอง เพื่อที่จะได้ดูแลคุณตาคุณยาย
แล้วมันก็เพื่อตัวหนูเองด้วยนะลูกนะ
ถ้าแม่ดูอยู่อยากบอกอะไรแม่บ้าง
ถ้าแม่ดูอยู่ หนูอยากบอกแม่ว่า หนูขอให้แม่กลับมา
อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนครอบครัวคนอื่นค่ะหนูรักแม่นะคะ

รักยายไหม รักยายให้มากมาก รักค่ะ
เอาล่ะคนเก่งไปกอดยายทีนึงแล้วกลับไปนั่งที่ได้
โอเค ขอเสียงปรบมือให้แป้งด้วยค่ะ
วันนี้เราก็จะทำให้เต็มที่เพราะฉะนั้น เข้าสู่เกมค่ะ เข้าสู่เกมกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ตัวช่วยหมดไปแล้วมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องใช้มันก็ต้องใช้
เพื่อให้ผ่านเพลงที่สองมาได้ไม่เช่นนั้นก็ไม่ผ่านเพลงที่สอง
ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถึงเพลงนี้เพลงที่สามนะครับ
เรามาถึงเพลงที่สามกันแล้วนะครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทครับ
อินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
เพลงนี้วัดลการใจ
เอาล่ะ เพลงนี้ เป็นเพลงของศิลปินดอกย่าแม่มีน้ำตาเลยมันดีหรือมันไม่ดีคะ?

ค่ะ โล่งใจไป

กับเพลงเพลงนี้แค่ไหนคะคุณแม่สุ อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเกินเจ็ดสิบ เกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เกินเจ็ดสิบ
ก็ตอนนี้ตัวช่วยหมดแล้วนะครับมีสิทธิ์อย่างเดียวนะครับ
ก็คือสู้หรือหยุดเท่านั้นเองนะครับสำหรับการแข่งขันในรอบต่อไปนี้นะครับ
พร้อมนะครับคุณสุสำหรับการแข่งขัน
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามนะครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณซูครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตอนนี้นะครับมีเงินสะสมอยู่ สองหมื่นบาท
ถ้าร้องผิดในเพลงที่สามนี้เงินที่มีอยู่
ก็จะถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งหมื่น

หรืออีกในหนึ่งถ้าร้องได้ก็ได้สี่หมื่น
แล้วไปสู่เพลงที่สี่ หกหมื่นบาทต่อไป
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
เพลงมาครับ
แปลว่าหยังน้ออ้ายกับฮัก
การเปลี่ยนไปหลายอย่างบ่จบบ่หายแต่อ้ายเหินห่าง
คือเป็นหลายต่างแท้น้อ
กะจักมันยุ่งกะจักมันยากหยังแน่ แต่บ่แคร์กันคือเก่าเลยเนาะ
คิดหลายอยู่เด้ฮู้บ่ จักอ้ายเป็นอิหยัง
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเฉือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง ให้นางเป็นผู้แพ้
ก็คิดว่าแม่นก็คิดว่าคักคือดีดี
แต่มื้อนี้อ้ายคือเปลี่ยนคักแท้
ช่วยบอกให้น้องฮู้แน่ สถานะน้องคืออิหยัง
บอกกันแน่เด้ถ้าสิเทน้องทิมอย่าเชือดนิ่มๆอย่าทิมให้เจ็บย้อนหลัง
บอกกันแน่ติถ้าอายสิหนีไกลทางอย่าสิลอยแล้วก็ห่าง หาทางสิเทน้อง
ลูกทุ่งสู้